พาไปดูเรื่องนี้เรื่องนี้ล่ะใครจะรับผิดชอบ ครับ
สาวคนนี้นะคะเธออายุยี่สิบสี่เธอบอกโอ้โหร้องไห้เลย
ร้องเพราะว่าถนนมันซ่อมมันทำอยู่

พี่ชายไปขับรถแล้วเสียหายตกลงไปตรงนี้
แล้วทำยังไงต่อตอนนี้ผ่อนกุญแจเปล่าเหรอลองดูค่ะ
โหถ้าไม่เอาไฟมาติดหนักเลยนะเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วยนะเนี่ยอย่างนี้

ไม่ติดไฟไม่อะไรเนี่ยอุบัติเหตุเกิดกันอะ

โอ้โหแล้วใครจะรับผิดชอบเนี่ยความเสียหายเนี่ยฮะ
มันก็คือคำถามที่เธอถามอยู่นี่แหละค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยคุณดูสิมันเกิดขึ้นตอนกลางคืนแบบนี้
คือกลางคืนเราจะเห็นว่ามันก็โอเคมันก็ดูความเสียหายมันดูยับแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าเห็นภาพรถคันนี้แบบชัดนี่คือมันฉีกมาหมดเลยนะกันชนข้างหน้า
ใช่แล้วตรงจุดนั้นน่ะคือเธอบอกเลยนะใครจะไปเห็น
เอาแค่นี้ก่อนกลางวันยังยากกลางคืนไม่ต้องพูดถึง
แล้วคืนเกิดเหตุเธอเล่าย้อนกลับไปว่าสี่ทุ่มของวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ถนนนี้อยู่ที่ไหนที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองถนนสายสิบห้า
มีการทำสะพานอยู่แต่ทำไมถึงไม่มีป้ายแจ้งเตือนไม่มีสัญญาณเตือนอะไร
มีแต่เพียงป้ายเก่าๆเธอบอกแบบนี้ ตั้งเอาไว้แล้วไฟแทบมองไม่เห็นสลัวสลัวหนึ่งดวง ครับ
โดยหญิงสาวรายนี้คือนางสาวอนัญญานะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เธอเล่าว่าพี่ชายเธอเนี่ยขับรถไปส่งเธอที่บ้านในอำเภอนิคมพัฒนา แล้วพี่เนี่ยก็จะกลับไปที่บ่อวินศรีราชา
มีป้ายเก่าเก่าตั้งอยู่ด้านขวาขับเลยป้ายอ้าวไปเจอโครน
ตอนนั้นรถเนี่ยหมุนคว้างหมุนเคว้งเลยแล้วตกลงไปตรงทางก่อสร้างอย่างที่เห็น
รถเนี่ยหมุนไปชนเข้ากับเหล็กแล้วก็แท่งปูนค่ะ
ถึงขั้นว่าแอร์แบ็คทำงานคุณว่าจะต้องแรงขนาดไหน
แรงใช่ไหมโอ้โหแล้วนี่ด้านหน้าที่ยับเลยนะ
โอ้โหเละจริงๆอะ ฉีกเลย คือ บางรูปที่ขึ้นน่ะยังแบบเอ๊ะตรงนี้คือส่วนไหนของรถนะเพราะว่ามันยับไปหมดแล้วอันนี้ด้านในรถนะคุณที่แอร์ แบ็กแตกอะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยเธอถึงบอกว่ามันแรงขนาดที่แอร์แบ็กถึงทำงานเลยพี่ชายพยายามประคองรถนะคะพอพี่ชายตั้งสติได้รีบ
เธอเธอกับแม่ก็รีบออกไปดูค่ะแล้วก็ถ่ายคลิปไว้อย่างที่เห็นนั่นแหละ
รถเธอเนี่ยทำประกันประเภทสองซึ่งมันจะไม่คุ้มครองถ้าไม่มีคู่กรณี
แต่ก็มีการประสานกับตำรวจกู้ภัยเนี่ยมานำตัวพี่ชายไปส่งโรงพยาบาล
เธอกับแม่เนี่ยรอรถเนี่ยรถยกอะนะคะมารถมายกรถคันนี้ไป

คุณเชื่อไหมเธอเล่าว่า ตอนที่รอรถยกมายกรถของเธอ มีรถคันที่มาเกือบประสบ อุบัติเหตุอีกอย่างน้อยสามคัน ว่า ครับโอ้โฮ

ใช่แล้วคนงานก่อสร้างถึงขั้นบอกว่าตรงนี้เกิดเหตุบ่อย
เธอเลยไม่เข้าใจว่าอ้าวแล้วทำไมถึงไม่มีการติดป้ายแจ้งเตือนล่ะ

ความคิดที่ไม่ไม่อยากฟ้องเพราะว่ามันฟ้องไปมันก็คงไม่ได้อะไรใจหนูตอนนี้ก็คือ ผ่อนกุญแจไปซะ
ถ้าเราซ่อมเราก็ต้อง
เสียตังค์ซ่อมแพง อืมถ้าเป็นคุณสองคนทำยังไงจะปลงเหมือนเธอไหม
อยากจะปลงมันปลงไม่ได้อะ

อยากให้หน่วยงานเนี่ยมารับผิดชอบใส่ใจ

เฉพาะ เก้า วันที่ผ่านมาที่เขาเพิ่งมาทำงานนะคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง

มีอุบัติเหตุมาแล้วสิบคัน

คุณขวัญคุณขวัญมากกว่าสิบคันด้วยเหรอมั้งเนี่ย

เจออุบัติเหตุจุดนี้มามากกว่าสิบคัน โอ้โห

เอาว่าแสงสว่างตอนคืนเขาก็บอกมันไม่เพียงพอจริง
ตัวเองเป็นแค่ลูกจ้างก็ทำงานตามคำสั่งเข้ามาอีกที

ถนนเส้นนี้นะคุณผู้ชมจากข้อมูลค่ะ
เราพบว่ามีการก่อสร้างสะพานมานานแล้ว
และยังมีการเปลี่ยนผู้รับเหมามาบ่อยครั้ง
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยจุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยงานใด

เรากำลังพยายามติดต่อสอบถามอยู่

โอเคหน่วยงานได้ยินแล้วนะเข้าไปดูหน่อยฮะ
เกิดอุบัติเหตุไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาล้อมคอกกันใหญ่เลย
แต่วัวมันหายไปแล้วรถเสียไปคันนึงแล้วต้องผ่อนกุญแจ
ไม่ใช่คันหนึ่งสิ อุบัติเหตุเป็น สิบน่ะ เออเป็น สิบอะใช่ค่ะ